เหตุการณ์นี้เนี่ยพี่ชายกับน้องชายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของกิน
ทีนี้ตอนขากลับมาจริงก็ใกล้จะถึงบ้านอยู่แล้วนะ
มีมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามแล้วไอ้คันมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามอะ

ใกล้มาก อยู่ ห่างแบบเมตรสองเมตรอะ ใช่ค่ะก็คันลูกศรแดงเนี่ยแหละ ซ้อนสามมาคนกลางนะเห็นมือจากคนกลางเป็นคนยิงมาแล้วฝั่งมอเตอร์ไซค์ลูกศรเขียว สองพี่น้องเออ ครับ ตอนสวนทางกันเท่านั้นเองฮะ เออครับ ครับ
ตอนสวนกันเนี่ยคันของผู้เสียหายคือเขา
พ้นไปหน่อยนึงแล้วนะ แต่คนยิงแบบเหมือนเอื้อมแขนกลับมายิงเลยอะ ใช่ ใช่
เนี่ยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกล้องวงจรปิดจับภาพนาทีเกิดเหตุได้นะคะ
นี่อยู่ที่หมู่บ้านในตำบลบางหลวงอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ดูเวลาจากกล้องวงจรปิดสิดอมคือมันเกิดขึ้นอันนี้คือเที่ยงคืนกว่าแล้วใช่ไหม
เหตุการณ์นี้ค่ะสองพี่น้องคือนายปฏิพาณแซ่เฮงอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นช่างซ่อมรถ
กับน้องชายวัยสิบหกปีขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากร้านสะดวกซื้อกำลังจะกลับบ้าน
นี่จริงจะถึงบ้านอยู่แล้วอีกประมาณสักสิบหลังได้
จู่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามแล้วควักปืนมายิงใส่สองพี่น้อง
เป็นอะไรไหมอะกระสุนพลาดเป้า
สองพี่น้องเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรแต่ก็ต้องเร่งเครื่องกลับบ้านเลยค่ะ
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจสพเมืองปฐุมธานีให้เข้ามาตรวจสอบหน่อย
จริงหมู่บ้านนี้นะทุกซอยทะลุถึงกันหมดแล้วดูสิมีกล้องวงจรปิดแบบนี้
ก็จับภาพได้จับนาทีที่เกิดเหตุได้
คนเป็นพี่คือนายปฏิพันธ์เนี่ยนะคะบอกว่าคนที่ยิงปืนใส่ผมเนี่ยนั่งอยู่ตรงกลาง
พอเขายิงเสร็จก็ขี่รถออกไปหน้าหมู่บ้าน
ผมจำได้เลยว่าไอ้กลุ่มนี้นะอายุสักสิบห้าสิบหกเอง
ผมเพิ่งไปเจอตอนผมไปซื้อของร้านสะดวกซื้อไง

เอ้า แล้วถ้าเกิดบอกว่าเพิ่งไปเจอที่ร้านสะดวกซื้อ

เคยมีเรื่องหมางกันมาก่อนหรือเปล่าคะ ครับ
เราเห็นว่าคนไหนเป็นคนยิงไหม คนกลางครับพี่
คนกลางเป็นคนยิง ใช่ครับ อืมจากกล้องเนี่ยเห็นชัดเจนเลย ใช่ครับ
เด็กวัยรุ่นนะพี่ประมาณ สิบห้าสิบหกประมาณนี้พี่
เขายิงกี่นัดอะ

เราเคยมีเรื่องกับใครมาก่อนไหม ไม่มีครับพี่

แล้วพวกน้องพวกอะไรเคยมีเรื่องไหม

ก็ปกติเหมือนคนสวนกันนะพี่

พอเข้าซอยมาเขาหมกกันมาแล้วทีนี้

รู้เลยสามคนที่ขี่มาเนี่ยคือขี่หนีไปทางเคหะวัดไพร่ฟ้า

ตอนหนีนะหลังจากก่อเหตุแล้วรีบซิ่งไปอย่างเร็วเลย
ทีนี้ก็เอากำลังเข้าไปตรวจสอบ
เจอกลุ่มวัยรุ่นนั่งจับกลุ่มอยู่
แล้วก็สามารถจับกลุ่มนายจักริดอายุสิบเจ็ดปีได้
นายจักริดคนนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของปืนแต่เขาไม่ได้ร่วมก่อเหตุนะ
แล้วก็จับนายรัชพลอายุสิบเจ็ดปีนายรัชพลเป็นใครล่ะ
เป็นคนยิงคือคนที่นั่งตรงกลางนี่แหละค่ะ
แล้วมีข้อความแชทด้วยบอกว่ารัชพลเนี่ยมาขอยืมปืนของจักริด
ซึ่งคืนก่อคืนก่อเหตุเนี่ยรัชพงศ์รัชพลเขานั่งกลาง
แล้วเป็นคนยิงปืนใส่สองพี่น้องนี่ภาพชัดเลย
ตำรวจก็เลยต้องนำตัวนายจักริดเจ้าของปืนเนี่ยไปค้นห้องพักในซอยเคหะวัดไพร่ฟ้า
ตอนไปค้นฮะเอาปืนซุกไว้ไหนซุกไว้ไหนเดี๋ยวเขาหยิบให้เนี่ย
คุณผู้ชมเจอไหมล่ะดูสินี่มาแล้ว
เป็นแบล็งกันจุดสามแปดศูนย์แล้วมีกระสุนปืนอีกจำนวนนึง
แจ้งข้อหานายจักริดไปนะคะมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนรัชพลคนยิงก็โดนแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันสมควร
อ้าวเจอรัชพลคนนั่งกลางแล้วคนขี่กับคนซ้อนล่ะเจอยัง
เขาบอกว่าตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วออกหมายจับแล้วนะคะ

คิดดูสิเด็กสิบหก สิบเจ็ดมีปืนกันหมดแล้ว
เออต้องปราบเรื่องของปืนให้สิ้นซาก
เรื่องปืนนี่ก็เป็นปัญหามาต่อเนื่องยาวนานเหมือนกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแบล็งกันเป็นอะไรอะปืน
ปืนประดิษฐ์เองปืนอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะก็ต้องปราบเรื่องนี้ให้สิ้นซากเลยแหละ